เตรียมจะเป็นเจ้าสาวป้ายแดงของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนแล้ว
และล่าสุดก็มีเรื่องที่ทำให้เธอถึงกับน้ำตาซึม
เพราะว่าแฟนนอกวงการนั้นคุกเข่า

ทำเอานุ่มอกหักกันเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากนักแสดงสาวหน้าแบ๊วเบเบทันชนก
ประกาศผ่านสื่อเตรียมสละโสดกับบูม
หวานใจนักธุรกิจหนุ่มนอกวงการ
หลังศึกษาดูใจมานานเกือบสองปีค่ะ
ล่าสุดก็ทำเอาคนไร้คู่อิจฉาตาร้อนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ
เมื่อนุ่มบูมทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน
ท่ามกลางเพื่อนที่มาร่วมถ่ายทำพรีเซนเทชัน
งานแต่งงานเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ

ถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความตื้นตันไว้ไม่อยู่
เนื่องจากไม่คาดคิดว่าหวานใจจะทำเซอร์ไพรส์ให้นะคะ
รวมถึงยังได้อัปเดตความพร้อมงานแต่งงาน

หลักก็เป็นเรื่องของการ์ดที่ล่าช้า
ส่วนเรื่องเลิกแต่งกำหนดไว้ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม
พร้อมกับเผยแพลนเรื่องครอบครัวในอนาคต
ว่าเล็งจะมีลูกก่อนอายุ สามสิบ ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ

เพราะว่ามันก็มีแบบรายละเอียดอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ

ก็รู้สึกแบบแปลกใจเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่โรแมนติก
แล้วก็คือการที่เราแต่งงานเนี่ย
คือว่าเหมือนคุยกันว่าอยากแต่งงานแล้ว

ซึ่งแบบว่าเราก็เหมือนให้กำลังใจตัวเอง

แล้วก็เป็นธรรมชาติของเขา
แต่ว่าในใจก็อยากมี
แล้วเขาก็ไปเตรียมกับเพื่อนเรา

ก็น่าจะประมาณปีถึงสองปีที่แบบ

ก็จะปีถึงสองปีนี่แหละค่ะ